คุณผู้ชมคะช่วงใกล้เลือกตั้งแบบนี้นี่มาดูกันหน่อยค่ะ
เรื่องของการกรีดเผาป้ายหาเสียง
เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเหตุผลของคนที่ทำ
ถ้าเกิดเขาบอกเหตุผลมาคุณผู้ชมจะร้องเฮ้ยจริงเหรอ ครับ
เอาไปติดตามพร้อมกันได้ในไทยรัฐเลือกตั้งหกหกค่ะ
กรีดป้ายก่อนละกันค่ะนี่ตัวผู้สมัครเขาเดินไปแล้วไปเจอป้ายของเขาเนี่ย
กรีดแบบนี้เองนะก็งงสิใครมาแค้นอะไรผม
ทำไมถึงมาทำแบบนี้นี่ชี้ให้กับนักข่าวดูเลยนะคะ
ว่าป้ายตรงนี้ติดเอาไว้อยู่หน้าโรงเรียนเทศบาล
วัดปฐุมคณาวาสโดนกรีดยาวเลยอะครับ
เสียหายสองป้ายป้ายคนอื่นยังอยู่นะ
ทีนี้ก็เลยแจ้งตำรวจสภเมืองสมุทรสงครามค่ะให้ตามตัวคนร้ายหน่อย
อันนี้โดนกรีดหน้าเลยนะฮะ ตรงหน้าแบบนี้นะ
แล้วตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ คนกรีดคือนายพานุวัฒน์นินมาศอายุ ยี่สิบหก ปี

สาเหตุที่เขากรีดป้ายเนี่ยเพราะว่าเมื่อตอนตีหนึ่งผมมากินเหล้ามาแล้วเมา
เมามาเก็บขวดขายตรงนี้เห็นป้ายของนายธนทัศน์

มองดูอยู่สักพักหนึ่ง คนในป้ายหาเสียงก็จ้องหน้าผมอยู่ได้ ใช่
ใช่ คือผมเลยหมั่นไส้พอมองหน้าพี่เขาอะ
เพราะอะไรถึงหมั่นไส้เพราะพี่เขาหล่อเกินไป
โอ้โหเหตุผลนี้ค่ะแล้วก็เลยกรีดป้ายซะเลย
ทีนี้พอสั่งเมาแล้วได้มาเจอหน้ากันที่โรงพักนะ

เห็นป้ายพี่พี่เขา ผมผมก็เลยกรีด
มันไส้ยังไง ไม่
พี่เขาหล่อเกินไปครับ
ขอโทษครับที่ว่าผม ทำทำร้ายป้าผมทำไปโดนไม่รู้เท่าไม่ถึงการครับ
แต่ไม่ได้มีเจตนาที่คิดไม่ดีครับ
เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมกินเหล้าเยอะไปครับ
ผมเมาเหล้าครับแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่ทำนะครับ
ก็เลยมากรีดป้ายของผู้สมัครสอสอสมุทรสงครามพักประชาธิปัตย์คุณธนทัศน์เนี่ยนะ

ก็เพราะพี่เขาหล่อเกินไปครับ
ตอนที่มาไหว้ขอโทษนี่ไม่ได้กรีดไม่ได้ทำร้ายอะไรแล้วนะ
ทีนี้กรีดไปแล้วดูตอนเผาหน่อยค่ะคุณผู้ชมมีอีกเหรอ

ก็คือน่าคุ้นไหมคุณ
คุณแม่คนเผากับคนที่อยู่ในรูปคนเดียวกันเลย

งงสิคะเหตุผลว่ามันคืออะไร
คนที่เผาเนี่ยคือคุณสมพรบุญคงมาอายุห้าสิบสี่เป็น
ห้าสิบสี่ ปี เป็นผู้สมัครสสชุมพรเขตสามพรรคไทยสร้างไทย

แล้วเผาไม่ใช่ป้ายเดียวด้วยนะคุณเผาสี่ป้าย
เผาตรงหน้าตัวเองตรงรูปตัวเองเลย
ฉีกป้ายเอามีดกรีดเอาคัตเตอร์กรีด
ที่ติดอยู่กับรถหาเสียงอีกสองป้าย

แล้วเนี่ยสี่ร้อยแผ่นไม่พอหรอกเงินเท่านี้

มา สี่ห้า วันแล้วพรรคก็ไม่เห็นจะให้คำตอบอะไรเลย
ดังนั้นเขาบอกว่าเลือกตั้งเสร็จเมื่อไหร่
ผมพร้อมจะลาออกทันที

นี่แค่เริ่มต้นยังเริ่มต้นไม่สวยเลยนะคะ

ทีนี้ที่นครศรีธรรมราชหน่อยละกันค่ะ

นี่เป็นชาวเมืองนครศรีธรรมราช
ทำอะไรเขาเอาเอกสารหลักฐานที่กรกตส่งถึงเจ้าของบ้าน
แจ้งรายละเอียดคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมาร้องกับสมาคมสื่อ

อ้าวก็มันมีชื่อผีมาปรากฏอยู่
รายชื่อผีมาโผล่ในทะเบียนบ้านผมหนึ่งคน
แล้วระบุเอาไว้เลยนะคือมีชื่อผมแหละ
นายชัยสินตรึกตรองลำดับที่ห้าสิบหก
นางสาวโชศรีสุขันทองลำดับที่ห้าสิบเจ็ด

นางสาวสายทานชนะแก้วลำดับที่ห้าสิบเก้า
แต่ลำดับที่ห้าสิบเจ็ดเนี่ยนางสาวโชศรีคือใคร
เป็นรายชื่อผีผมไม่เคยรู้จักมาก่อน

เพราะว่าเคยไปร้องทุกครั้งเลยนะเวลาที่มีการเลือกตั้ง
จะมีชื่อนางสาวโชศรีมาก็ร้องมาหลายรอบแล้ว

ติดต่อกับคุณโชศรีได้ด้วย ผ่านทางไลน์คุณโชศรียืนยันว่าเธอ ครับ
มีรายชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเธออยู่ที่กรุงเทพ
เอ้าไม่งั้นชื่อจะมาอยู่ในทะเบียนบ้านสองแห่ง
มันเป็นไปได้ยังไงอยากให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะ